เห็นว่ารู้จักกันคุยกันมาสักพักอุตส่าห์ไว้ใจสุดท้าย

ปรากฏว่าท้ายที่สุดผู้ชายคนนี้พยายามจะข่มขืนเธอ

อุบายเดี๋ยวจะช่วยให้ช่วยใช้มือได้ไหม

บีบไปที่กล่องดวงใจเต็มแรง
บีบแล้วลากออกมาหน้าบ้านนะคะจะหนีอะ
เนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะเราไปคุยกับผู้เสียหาย
เอารูปให้ดูนี่คือคุณเอมค่ะ
ขอเรียกแบบนี้แล้วกันนะคะอายุยี่สิบสี่ปี
เธอทำงานอยู่ในอำเภอเมืองสุรินทร์
เธอเล่าให้ฟังว่าไนโก้เนี่ย
อายุ สามสิบ ปีเนี่ยรู้จักกันทาง เฟซบุ๊ก
ทักมาตอนแรกก็มาถามร้านซ่อมโทรศัพท์
แล้วก็คุยกันเรื่อยมาแล้วก็เจอกันหลายครั้งแล้วด้วย
ล่าสุดโก้ชวนไปเที่ยวผับที่สุรินทร์

ตัวของคุณเอมเนี่ยนะไปกับเพื่อนผู้หญิงอีกคนนึง

สั่งเครื่องดื่มมาเลี้ยงสองชุดให้คุณเอมด้วย

ใช่ค่ะผับปิดกินหมูกระทะต่อ
กินเสร็จขับรถไปส่งเพื่อนของคุณเอมต่อ
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปส่งคุณเอมเอง
แต่ทีนี้ตัวไนโก้เนี่ยค่ะเขาคิดไม่ดีไง
คือเขาบอกว่าเอมเรากำลัง อกหัก ลักษณะ

และที่คุณเห็นเนี่ยคุณเอมทำท่าให้เราดูเพราะอะไรรู้ไหม
ไนโก้เนี่ยเลี้ยวเข้าบ้านล็อกประตูรั้วจอดรถ
แล้วก็เลยถามไงว่าจะลงดีไหม

ก็เลยยอมเดินลงไปแล้วเสร็จแล้วโก้เนี่ยนะ
โอ้โหกระชากเข้าห้องนอนเลย
คุณเอมพยายามรั้งตัวเอาไว้

แต่สู้โก้ไม่ไหวหรอกแรงผู้ชายอะ
เดี๋ยวลองฟังหน่อยนะคะคุณเอมตกใจร้องไห้กลัวตัวสั่นเลยค่ะ
เดินมาหอมหัวหนูแล้วก็เอาผ้า
มาปิดขาไว้ให้หนู

ก็คือแบบไม่ให้เขามาโดนตัวหนู
ก็พยายามที่จะเอากระเป๋ากับโทรศัพท์หนูออกไปให้ได้
เริ่มมีปากเสียงกันค่ะแล้วเหมือนว่าเขาไม่พอใจ
ยิ่งเขาก็พูดว่ายิ่งหนูร้องไห้เขาก็ยิ่งอยากจะเอาชนะหนู
ตอนแรกหนูบอกให้เขาไปส่งเขาบอกว่า
ให้ให้ ให้หนูอะ หอมแก้มเขาก่อนแล้วก็ให้กินเบียร์ให้เสร็จก่อน
แล้วก็ให้หนูร้องไห้ให้เขาเห็นก่อนค่ะ
ลักษณะตอนนั้นนี่คือเขาอยู่ในอาการมืนเมาหรือว่าอย่างปกติ
ก็มีการต่อสู้กันอยู่ โอ้โหคุณแล้วคือตัวคุณเอมบอกว่าตอนนั้นก็กลัวนะ
แต่รวบรวมสติแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะช่วยใช้มือให้ละกัน
แล้วไปหยิบถุงยางอนามัยมาประชิดตัวคุณเอม
คือไนโก้จะถอดกางเกงคุณเอมแต่กางเกงมันติดไง
คุณเอมเลยเอามือบีบไปที่กล่องดวงใจของไนโก้
แล้วลากมาที่โซฟากลางบ้าน
บอกให้เปิดประตูโก้บอกว่าประตูไม่ได้ล็อก
จริงจังหวะนั้นนะคะคุณเอมวิ่งหนีประตูล็อกนะ
คุณเอมรีบปีนปีนจนร่วงลงไป

แล้วไปขอความช่วยเหลือจากพลเมืองดีจนรอดมาได้
แล้วคุณคิดดูสินี่หนีรอดมาแล้วนะ
แต่ว่าไนโก้ขับรถตามคุณเอมาอีก
บอกจะไปส่งแต่คุณเอมไม่ยอมไงคะ
นี่ประตูรั้วที่เธอปีนออกมานะ

ประตูรั้วสูงขนาดนี้แต่ก็หนีตายเอาไว้ก่อนนะคะ
ตอนนี้นะคะเอาหลักฐานทั้งหมดเนี่ย
ไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองสุรินทร์แล้ว

มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ
คุณผู้ชายฮะอย่าคิดว่าผู้หญิงที่เขาไว้ใจไปด้วย

เออและนี่ถือว่าเป็นการบังคับข่มขู่ด้วยซ้ำ